นักร้องสาวร้านอาหารในเมืองกาฬสินธุ์นะคะ ก็ได้เปิดใจถึงคลิปภาพที่เธอได้ถ่ายไว้เป็นภาพของนักเรียนตีกัน มีการใช้ทั้งอาวุธมีดไม้แล้วก็ปืนยิงใส่กันในเหตุการณ์สร้างความหวาดกลัวให้กับผู้ที่พบเห็นค่ะ
นางสาวเปรมกมลพลรัตน์นักร้องสาวร้านอาหารแห่งหนึ่งในจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งเป็นเจ้าของคลิปนักเรียนยกพวกทำร้ายร่างกายกันในพื้นที่อำเภอสมเด็จเปิดใจถึงนาทีที่เธอบันทึกภาพเหตุการณ์ว่าวันเกิดเหตุ ยี่สิบสอง กันยายนที่ผ่านมาช่วงประมาณ สิบหกนาฬิกาได้ขับรถออกจากบ้านพักเพื่อไปร้องเพลงในร้านอาหารขณะนั้นก็มีกลุ่มนักเรียนขี่รถจักรยานยนต์มาเกือบ ยี่สิบ คนและได้ใช้ทั้งไม้ทั้งมีดไล่ทำร้ายนักเรียน
ต่อมาก็ได้ยินเสียงคล้ายปืนดังขึ้น

แล้วก็มีนักเรียนที่ถูกทำร้ายจนบาดเจ็บค่ะ ก็มีมีดทั้งสองฝ่าย แล้วก็ขวด ไม่รู้ว่า
พนักงานก็วิ่งกันไปหลบ
แบบประมาณว่าเออกูจะโดนลูกหลงหรือเปล่า

ไปไม่ได้เพราะว่ามันมีวัยรุ่นทั้งสองฝั่งทาง

พอมันเหตุการณ์ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเผื่อแบบรถเราโดนอะไรประมาณนี้ก็เลย
ไปไม่ได้ก็เลย หยุดจอดอยู่ตรงนั้น ไม่ใช่
นางสาวเปรมกมลบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเร็วมาก
เธอก็ทำอะไรไม่ถูกนั่งอยู่ในรถอย่างเดียว

ขณะเกิดเหตุยังมีเศษขวดที่กระเด็น

โดยหลังเกิดเหตุก็โพสต์คลิปนี้ผ่านเฟซบุ๊กกล้วย
เพื่อให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเร่งแก้ไขปัญหา
เพราะถ้าหากนักเรียนยกพวกมาแก้แค้นกันอีก
ก็อาจจะรุนแรงถึงขั้นสูญเสียชีวิตและทรัพย์สิน
รวมทั้งชาวบ้านผู้บริสุทธิ์ก็อาจจะถูกลูกหลงไปด้วยค่ะ